ใช้คำถามเดียวกันกับที่ถามอาจารย์ปริญญาถามอาจารย์สุภาพ
เมื่อกี้ที่ถามว่าคุณทักษิณกลับมากับการโหวตนายกคนที่ สามสิบ ในวันนี้เกี่ยวพันกันใช่ไหมฮะ
ใครบอกว่าไม่เกี่ยวมาเถียงกันสิ
ก็บางคนก็บอกว่าคุณทักษิณก็กลับมารับ

ภาพรวมของการเมืองไทยตั้งแต่ปฏิวัติ ปี สองพันสี่ ปี สี่เก้า มา ครับ
หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีบทกำหนดรัฐธรรมนูญ ให้ยุบพรรค
ให้ตัดสิทธิ์ทางการเมือง ผู้บริหารพรรคต่างๆได้เนี่ยนะ ครับ
เจอกันหมดเลยนะคือเรียกบ้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งบ้านหนึ่งหนึ่งสองอะไรต่ออะไรตอนนั้นน่ะเจอกันไปหมด
ผลพวงจากคราวนั้นเนี่ยมันทำให้
ผู้ที่กำหนดเกมตัวจริงของพรรคการเมืองแต่ละพรรคเนี่ยอยู่หลังฉาก

ก็ปล่อยผู้แสดงออกมาแสดงหน้าฉาก ครับ
ฉะนั้นที่แสดงกันอยู่เนี่ยหน้าฉากทั้งนั้นนะ คนกำหนดเกมอยู่หลังฉาก อ่าฮะ ครับ
และผมก็เชื่อว่าคุณทักษิณก็คือ คนกำหนดเกมคนหนึ่ง
แต่อันนี้จะไปพันถึงเรื่องการอะไรนะครอบงำไม่ได้นะไม่เกี่ยวนะ
แต่ผมเชื่อว่าการกำหนดเกมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ครอบงำ ครับ พรรค
แต่ละพรรคในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มีตัวกำหนดเกณฑ์ซึ่งไม่ใช่ผู้เล่นอยู่หน้าฉาก

ฉะนั้นการการตั้งรัฐบาลคราวนี้ มันก็ต้องเกี่ยวอยู่แล้ว
อย่างที่อาจารย์ปริญญาบอกว่า มันเป็นเรื่องของผู้กำหนดเกม
ของแต่ละซีกแต่ละส่วนที่เขาจะตกลงกัน ครับ
อันนี้มันมองมองมองออกมากไม่มีใครกล้าเถียงหรอกว่าไม่ไม่ใช่

แต่ทีนี้ต้องดูไหมครับผู้กำหนดเกมคนไหนจะมีอำนาจมากกว่ากัน
คือคือผมได้เรียนไปแล้วว่าสวเนี่ยถ้าเขาจะไม่ยกมือให้ขึ้นมานะ

จะมา ตามนัด น่าจะมาตามนัด จะ มาใช่ไหม
ไม่เว้นแต่จะมีการพลิกอะไรอย่าง หกสิบเอ็ด เสียงสว.
น่าจะได้นะ อ่าฮะ เกินถ้ามาคือมาเกินเลย เป็นร้อยแต่ประเด็นคือคนยังลุ้นอยู่แน่นอน
แต่ประเด็นผมจะพูดงี้ครับถ้าตั้งขึ้นมาได้เนี่ย
จะเผชิญหน้ากับการเป็นผู้บริหารระดับหนึ่งที่สั่งไม่ค่อยได้ ครับ
เพราะว่าพรรคมี สิบเอ็ด พรรค แล้วก็แบ่งกระทรวงกันไปหมด
ครับ นะครับกระทรวงที่ตัวเองไม่ดูแลเนี่ยนะครับก็สั่งลำบาก
แล้วมากกว่านั้นเนี่ยนะครับการที่คุณทักษิณเนี่ยนะครับกลับมาแบบเนี้ย
ผมใช้คำว่าเป็นเหมือนเป็นลูกไก่ในกำมือ อ่าฮะ ค่ะ
เพราะว่า คุณทักษิณจะถูก บีบ นะครับ
หมายถึงว่าเพื่อจะคุมรัฐบาล หรือเปล่า ครับ
นะครับการที่กลับมาก่อนมีรัฐบาลใหม่

ประการที่สองเนี่ยนะครับยังมีตัวประกันอีกเรื่องนะ
คือรัฐธรรมนูญกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญพรปว่าด้วยพรรคการเมือง
มาตรา ยี่สิบเก้า เนี่ย มันบัญญัติเอาไว้ ครับ
ว่าห้ามไม่ให้ผู้ซึ่งไม่ใช่สมาชิกพรรคมาควบคุมครอบงำ สั่งการพรรค อ่า ครับ
ถ้าปล่อยให้มีการควบคุมครอบงำสั่งการพรรคความผิดคือถึงขั้นยุบพรรค ครับ
เรื่องนี้เนี่ยนะครับคือคุณทักษิณกลับมาขณะนี้มันทำให้ความเกี่ยวพัน ของคุณทักษิณเนี่ย
ที่เป็นเหมือนกับที่เราพูดกันนะครับว่าเป็นเจ้าของพรรคจริงไหมเนี่ยนะฮะ มี ครับ
ความมีสามารถควบคุมครอบงำสั่งการได้จริงไหมเนี่ยมันเริ่มเหมือนกับคำถามนี้มันจะดังขึ้นแล้วมันจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่เพื่อไทยก็จะตกอยู่ใน กำมือ งั้นคุณเศรษฐาเนี่ยก็คงจะบริหาร ประเทศนะครับ ค่ะ อ๋อ
แล้วไหนจะเรื่องที่คุณ ชูวิทย์ได้แฉเอาไว้ นะครับว่า ชูวิทย์ ใช่